ไปดูผลงานของเด็กไทยดีกว่านะคะ
เขาโด่งดังมากในโลกโซเชียล

เออผ้าคลุมไหล่ดี แต่ดูเอฟเฟกต์นี้
ว้าว ฝีมือเด็กไทยคุณผู้ชม เหมือน อุ้ย

เขาเปิดวงแหวนมิติ

แล้ว นี่ทำเกาะได้ด้วยทำโล่ง
ทำแบบว่าโลกหมุนโลกเอียงนะคะ
น้องสองคนนี้อายุ สิบหก ปีกับ สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง

แต่ว่าน้องเนี่ยถ่ายภาพเอง
ทำกราฟิกเองตัดต่อเอง

น้องแบบทำเอาได้ใจชาวเน็ตไปเพียบเลยนะคะ

กำลังเรียนอยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนเทพศิรินทร์
คนน้องชื่อน้องไก๊โพคินตุลาประพฤติ

เรียนอยู่มสองโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ
สองพี่น้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากการดูภาพยนตร์

เป็นคนดูแลเรื่องบทฉากแล้วก็เป็นตากล้อง
ส่วนน้องไก๊คนน้องเป็นคนทำกราฟิกที่อยู่ในคลิปวิดีโอค่ะ
โอ้โห เทพมากนะ

ถูกน้องไก๊คือ สิบสี่ เท่านั้นยัง

ใช่ ซึ่งน้องน้องบอกว่าที่เห็นกราฟิกออกมาเทพๆแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าน้องไก๊เนี่ยได้ฝึกปรือฝีมือการทำกราฟิกมาตั้งแต่ป .หก ค่ะ
ใช้วิธีการศึกษาศึกษาเองด้วยนะ
ไม่ได้แบบว่าไปเรียนอะไรที่ไหน
ศึกษาโปรแกรมการทำกราฟิกผ่านคลิปวิดีโอสอนกราฟิกของต่างประเทศ

เนี่ยการใช้สื่อโซเชียลให้มีประโยชน์มีประโยชน์มากจริง
แล้วคือเก่งอะเก่งชื่นชมน้องจริงทำได้ขนาดนี้นะคะ
คลิปนี้โพสต์ไปเพียงไม่กี่วันเท่านั้น
มียอดผู้เข้าชมแล้วกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง

เองก็ไปกดไลค์เรียบร้อยแล้วเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
บอกว่าเร็วนี้เดี๋ยวมีคลิปออกมาอีกครับ
ต่อไปเอาใจสายเกมเกมเมอร์เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เข้าไปให้กำลังใจกันได้นะคะสองหนุ่มตัวน้อยนี้โคกูสตูดิโอ เค โอ จี ยู แล้วก็เว้นวรรคนะคะสตู